ที่ขอมีอิสระโบยบิน

ทั้งงานละครงานพิธีกรงานอีเวนต์ด้วย
รวมไปถึงงานใหม่ที่เต๋าเองยังไม่เคยได้สัมผัส

ติดต่อรุมเข้ามาเพียบเลยค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลหนุ่มเต๋าก็บอกเลยว่าโอกาสส่วนหนึ่งที่ได้มา
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยกลายมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วนั่นเองค่ะ
ส่วนเรื่องของงานเพลงที่แฟนอาจจะอยากรอดูกันอยู่นะคะ
เพราะว่าก็เป็นเส้นทางแจ้งเกิดของเขา
เต๋ายอมรับว่าคิดถึงเหมือนกัน
แล้วก็อยากจะกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้ง
หากว่ามีผู้ใหญ่ใจดีหยิบยื่นโอกาสนี้ให้อีกครั้งนะจ๊ะ

เพราะตอนเราอยู่สังกัดเก่าเราก็เล่นได้กับทุกค่ายอยู่แล้ว
แต่ว่างานต่างอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีเข้ามาอย่างเช่นงานพิธีกร
งานแบบอีเวนต์ต่างก็จะมีหลากหลายรูปแบบมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ก็สนุกดีครับเป็นอีกงานที่แบบเราไม่เคยสัมผัสมาก่อน

แต่ส่วนเรื่องละครนี้ก็ผมว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกันมากกับตอนอยู่กับค่ายครับ

มันก็ค่อยเติบโตไปทีละนิดทีละหน่อยครับ
ผมก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าย้ายหรือไม่ย้ายหรอก
ก็ได้ลองอะไรใหม่หลายทางมากขึ้นครับ

อยากไปร้องมากครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี

ถ้าค่ายไหนสนใจก็ลองดิวไปได้เป็นโปรเจค
นอกจากนี้ค่ะหนุ่มเต๋าเองก็ยังแย้มถึงทริปเที่ยวหลังปีใหม่ด้วย
ว่าไปสัมผัสอากาศดีที่ทะเลภูเก็ตมา

มีหวานใจสาวนอกวงการตามไปด้วยค่ะ
พักผ่อนส่วนตัวหลังจากที่ปีใหม่

ก็โอเคว่างสามวันก็ไปหน่อย

อันนี้คือชดเชยปีใหม่หรือยังไงหรือ
ก็ด้วยครับเพราะว่าเราทำงานปีใหม่อะไรอย่างนี้ครับ
ก็โอเคก็เดี๋ยวว่างปุ๊บเราก็พาไปเลย
จะไม่มีโอกาสแบบเห็นรูปคู่ใช่ไหม
รูปคู่เหรอครับยังก่อนดีกว่าครับผม

ก็ต้องรอติดตามผลงานกันต่อไปนะครับ

ก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรกับแฟนคลับด้วย